ส่วนที่นครพนมนะครับพบศพของผู้ชายวัยห้าสิบเอ็ดปี

ก็เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ชายคนนี้มีอาการเครียด
แล้วก็ติดเหล้าอย่างหนักรวมถึงเรื่องของการแยกทางจากภรรยานะครับ

ทางญาติก็ไม่ติดใจสงสัยเรื่องของสาเหตุการตาย
คาดว่าน่าจะเครียดแล้วก็กระโดดลงน้ำฆ่าตัวตายนะครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจภูทรนาแก่จังหวัดนครพนมเข้าตรวจสอบเหตุ
เหตุพบศพนายสุมิตรแสนบุญมีอายุห้าสิบเอ็ดปี
ในบริเวณสระน้ำลึกประมาณสามเมตร
พื้นที่บ้านจอมมณีตำบลพิมาร

สภาพศพลอยอืดส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งนะครับ
แต่ไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย
จากการสอบสวนทราบว่านายสุมิตรอาศัยอยู่เพียงลำพัง
แต่ก็จะไปมาระหว่างบ้านพักกับบ้านสวน

และมักจะดื่มเหล้าเป็นประจำติดสุราเลยล่ะครับ

เนื่องจากแยกทางกับภรรยาไปเมื่อห้าปีที่แล้ว

โดยนายสุมิตรเคยเป็นนักมวยมาก่อน
แต่ปัจจุบันก็ไม่ได้ทำงานประจำ

หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่ไม่พบตัวกระทั่งมีชาวบ้านมาพบศพของนายสุมิตร
บริเวณสระน้ำที่บ้านสวนของเขา
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับว่านายสุมิตรอาจจะเมาสุรา
หรืออาจจะเกิดความเครียดจึงคิดสั้น ลงไปหาปลาในสระน้ำนะครับ
หรืออาจจะเมาไม้จนขาดสติลงไปหาปลาในสระน้ำ

ซึ่งตำรวจจะสอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ